คุณผู้ชมเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทยผ่านไปเราก็ได้เห็นโมเมนต์หวานของคู่นี้
ผ่านมิวสิกวีดีโอไปหมัด
เหรอนี่ถ้าคุณไม่บอกดิฉันคิดว่าพรีเวดดิ้ง
เออพรีเซนเทชั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมาดูกันว่าใช่หรือเปล่านะคะ
เพราะว่ามันมีโมเมนต์ความหวานซะจนน้ำตาลเนี่ยเรียกพี่กันเลย
ก็ทำเอาแฟนคลับเขาฟินอยู่พอสมควรนะ
จนถึงกับอินมโนกันไปไกลว่าเนี่ยจะเป็นพรีเซนเทชั่นงานแต่งของทั้งคู่
แบบที่คุณบอกหรือเปล่า นั่นน่ะสิเอาไปดูกันว่าหมากปรินเนี่ยเขาว่ายังไงค่ะ คิดแบบนั้น
โอ้โห ใจเย็นครับ ใจเย็นเอ่อยังยังไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมก็แค่ เอ็ม วี นะ
ตอนนี้ก็ทำตัวเองให้มั่นคงนะครับก็ไม่ได้คุยแบบจริงจังว่าจะต้องเมื่อไหร่อะไรยังไง
แต่ว่าตอนนี้ก็พยายามทำตัวเองให้มั่นคงสร้างเนื้อสร้างตัวรอพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ขอเลขสามแต่ยังไม่รู้เท่าไหร่ สามสิบกว่าแล้วกัน
อยากตั้งเขาว่าภายในไม่เกินสองปีนี้แล้วล่ะ
อุ้ยยังครับยังยังไม่ขนาดนั้นทำงานเก็บเงินก่อน
ก็มีพูดคุยกันบ้างเราก็ เรียกว่าอะไรดีล่ะ
ค่อนข้างโตแล้วก็เกือบจะเลขสามกันแล้วนะครับ
ก็คุยเรื่องอนาคตกันค่อนข้างเยอะ
ก็โอเคครับเพราะว่าเราก็ได้ไปเที่ยวไปกินข้าวอะไรด้วยกันบ่อยอยู่ก็ไม่มีปัญหา
ขอสร้างเนื้อสร้างตัวกันก่อนคู่นี้เขาไม่รีบนะหวานน้อยแต่หวานนาน
ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเชียร์แล้วก็อยากจะให้สมหวังกันเร็วนะคะ